แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูแล้วผมบอกเลยว่าคุณจะหลงรัก
นั่นก็คือการบริการที่ดีที่ยอดเยี่ยมของบุรุษปรายศนีย์
ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแสนไกลบุกป่าฝ่าดงไปมากขนาดไหน
เขาก็จะส่งไปให้ถึงครับ
นี่เป็นภาพที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์และเป็นภาพจริง คนจริงมอเตอร์ไซค์จริงฮะ ฮะ

นีเขามหาชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชทำมากี่ปีรู้ไหม สองปีแล้วนี่ ใช่แล้วล่ะครับ กี่ปีแล้ว สองปีแล้วนั้น ครั้งแรกไหมที่เข้าไปในป่ายางแบบนี้นะ เยี่ยมเลย ไป
เป็นประจำเลยนี่ ไม่เคยเกี่ยงไม่เคยเกี่ยงงาน
เรียกได้ว่าเขาเนี่ยนะครับจะนำจ่ายพัสดุในพื้นที่ตำบลกำแพงเศร้าอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
จำนวนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือน ในพื้นที่รับผิดชอบเขาไง
แล้วทำงานทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ส่งทุกบ้านพร้อมกับรถคู่ชัย

ส่วนเรื่องราวที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์เขาบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยนะ
ไม่คิดว่าจะมีคนแชร์เยอะขนาดนี้คือเขาทำไปด้วยใจรัก
แล้วก็ทำไปด้วยความที่มันคือหน้าที่รับผิดชอบของเขาเขาก็ทำเต็มที่

อ่าต้องชื่นชมนะคะ

ผมนะผมขอชื่นชมว่าคุณเนี่ยสุดยอดจริงแล้วเป็นตัวอย่างให้กับพนักงานปรายศนีย์ทั่วไทยเลย
ไม่ว่าจะส่งไกลส่งใกล้แค่ไหน

เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนแล้วกันเนาะ
ที่ทำงานอย่างเต็มที่แบบนี้นะ
ดิฉันก็รู้สึกดีใจมากที่ดิฉันได้รับโทรศัพท์ทุกวันนะ

ผู้ชายโทรหาดิฉันทุกวันเลยเดี๋ยวนี้

เห็นไหมว่าเขาทำงานอย่างเต็มที่